ไปดูเรื่องราวของคนสู้ชีวิตกันดีกว่านะคะวันนี้จะพาไปทำความรู้จักคุณยายใหม่
ครับ คุณยายเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของบนสะพานลอยก็ต้องตั้งใจทำมาหากินเพื่อสร้างอาชีพ
เรียกว่าเพื่อประทังชีวิตเลยค่ะ อืม โอ้ยายจะจดว่าขาย นี่คือคุณยายใหม่นะคะ
หญิงชราที่อาศัยอยู่ตัวคนเดียวในห้องเช่า ปกติแล้วคุณยายเนี่ยจะขายโดนัทบนสะพานลอย อืม
ไปหลายที่อะค่ะแต่บางครั้งนะคุณยายก็เปลี่ยนมาขายถั่วบ้าง
วนไปแบบนี้ค่ะซึ่งตัวคุณยายเองก็สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยคุณผู้ชม
คุณยายต้องต่อสู้กับโรคเชื้อราในปอดมาเป็นเวลานาน แล้วตอนนี้ดูค่ะ โอ้โห
ทั้งป่วยแต่ก็ต้องสู้ชีวิต หอบหิ้วเอาของเนี่ยเดินขึ้นบันไดบนสะพานลอยสูงแบบเนี้ย
ไปขายวันไหนที่คุณยายป่วยหนักไม่สามารถออกไปขายของได้
ก็ต้องทุกข์ทรมานนอนอยู่ที่บ้าน ทางทีมงานตลอดข่าวคนสู้ชีวิตของเราก็เลยไปหาคุณยายใหม่ที่บ้านพักอีกครั้งหนึ่ง ครับ
พร้อมกับขอเป็นสะพานบุญค่ะ นำเครื่องผลิตออกซิเจนจากแม่นุ้ย
คุณแม่ของน้องใบบุญอีกหนึ่งคนคนสู้ชีวิตเนี่ย
มามอบให้กับคุณยายใหม่ที่บ้านพักเลย โอ้โหเรียกได้ว่า อีกหนึ่งคนที่ ก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน
แต่ส่งมอบกำลังใจให้กับอีกคนนึง เนี่ยค่ะถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทย
แม้ว่าจะยังไม่ได้มีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อเห็นคนลำบากกว่าหรือเห็นคนที่มีความจำเป็นต้องใช้กว่า
ก็ส่งมอบให้คุณเอกนะคะโปรดิวเซอร์ช่วงคนคนสู้ชีวิตเนี่ย
พร้อมกับทีมงานก็ขนไปมอบให้ด้วยตัวคุณเอง คุณยายค่ะบอกว่าเริ่มไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
แล้วก็ผอมลงอย่างมากอาการป่วยก็เริ่มหนักทุกวันครับ
ยังไงแค่ไหนฟังเสียงคุณยายดูค่ะ

สู้ มันสู้ไง ยังสู้ได้สู้ก่อน
แล้วเชื้อราตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
สามแล้ว หนักแล้ว
คุณยายบอกต่อนะแม้จะอาการหนักแต่คุณยายยังสู้
สุดยอดเลยคุณยาย นะคะ
คุณยายก็ได้ขอขอบคุณคุณแม่นุ้ยและน้องใบบุญ
มอบเครื่องออกซิเจนให้กับคุณยายในครั้งนี้ด้วย
ขอบคุณนะขอบคุณแม่นุ้ยนะ

เนี่ยค่ะส่วนใครที่อยากจะช่วยเหลือคุณยายใหม่นะคะ
ติดต่อคุณยายไปได้โดยตรงนะคะ

เราทั้งสามคนพร้อมทีมงานตลอดข่าว
ทีมงานคนสู้ชีวิตขอเป็นกำลังใจให้กับคุณยายใหม่นะคะ
คุณยายมีจิตใจที่เข้มแข็ง
ยังไงก็ตามชนะสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอแน่นอน
ฟังไม่ทันถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะ

จะช่วยเหลือทางไหนก็ลองดูลองคุยกันแล้วกัน
ดิฉันว่ามันก็เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชะลมใจด้วยเหมือนกัน